คุณผู้ชมไปดูเจ้าของบ้านที่
อำเภอบ้านฉางที่บรยองกันหน่อยต้องภาวะรับปีใหม่เพราะว่าจู่เนี่ย
ช่วงของคืนเขาดาวน์เนี่ยผู้มันตกลงมาติดต้นไม้
แล้วต้นไม้มันก็เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมาคุณผู้ชมโชคดีไปดับได้ทันนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
คืนวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
นายรัตนเกียรติไทยานนท์อายุห้าสิบเอ็ดเขาบอกแบบนี้
เขาเนี่ยนะออกจากบ้านไปร่วมสวดมนต์ข้ามปีที่วัดใกล้บ้าน
แต่เห็นไฟลุกไหม้บนต้นตานคู่ซึ่งอยู่ในไร่หน้าบ้าน
ไหม้ขนาดนี้ใครก็กลัวค่ะ ไหม้แบบว่ายิ่งใหญ่เหมือนไปเป็นไฟป่าเลยอะ ดูสิครับ ถูกต้องไหม้แบบหนักมากอะ
แล้วประกอบกับบ้านในระแวกนั้นรวมไปถึงบ้านเขาเองเนี่ยก็เป็นบ้านไม้ไง
แล้วต้นตานมันอยู่ใกล้บ้านก็กลัวแบบมันจะลุกไหม้ลุกลามไปที่บ้านหรือเปล่า
ก็เลยแจ้งดับเพลิงเข้าไปช่วยดับเพลิงกันนะครับ
ก็คาดว่าน่าจะมาจากพลุแหละที่มีคนจุดในใกล้ๆนั้นที่ฉลองปีใหม่แล้วสะเก็ดไฟ มันไปโดนต้นนี้ เข้านะแต่ยังเคราะห์ดีที่สะเก็ดไฟเนี่ยหล่นใส่ต้นตาลแต่ว่า เดี๋ยว เราจะพัง ไง
ใส่บ้านแต่ก็ทำให้เขาก็หวาดภาวะเพราะว่าไม่รู้จะไหม้บ้านหรือเปล่าไม่กล้าออก ไปสวดมนต์ข้าม ปีเลยกลับบ้านเลยเพราะว่าจุด กันเพลินเลย
กลัวเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นอีกนะครับ หลังจากเกิดเหตุเพราะว่าต้นตาลถูกเพลิงไหม้เผาวอดแล้วก็มีต้นกล้วยแห้งอีกหลายต้นที่ถูกไหม้ไปด้วย
ก็อยากฝากเตือนนะครับใครให้ไปจุดผู้ในหมู่บ้านต้องระวังกันด้วยอย่าไปจุดเลย
งดจุดพลุในเขตหมู่บ้านชุมชนรวมทั้งจุดเสี่ยงอันตรายเพราะว่ามันจะเกิดเพลิงไหม้ได้นะครับ
เหตุการณ์นี้โชคดีที่ไฟไม่ได้ลุกลามเข้าไปยังบ้านเรือนของประชาชนนะครับ